กันแชมป์ครั้งแรกของสแตมแฟร์เทคกันดีกว่าครับ
เข็มขัดแชมป์โลกของวันซุปเปอร์ซีรีส์มวยไทยสุดท้ายแล้ว
เธอก็ยังคงยอดเยี่ยมรักษาแชมป์ไปได้ต่อครับ
เป็นคู่เอกนำรายการครับการแข่งขันที่นครเซี่ยงไฮประเทศจีนครับ
สแตมแฟร์เทคป้องกันเข็มขัดวันมวยไทยในรุ่นอาตอมเวท
รุ่นเล็กที่สุดนะครับเจอกับทางอัลมายูนิคู
สาวสวยซะด้วยครับจากออสเตรเลียการชก ก็แลกกันสนุกนะครับ
ของเราดูจะแจ้งกว่าถึงแม้จะต่อยเกมรับแต่ก็ออกอาวุธสวนกลับได้แม่นนะครับ
แล้วก็ ห้ายกครับจบเกมนะครับเป็นทางสแตมชนะคะแนนแบบเอกฉันท์ครับ
ป้องกันแชมป์วันมวยไทยรุ่นอันตัมเวทได้สำเร็จครับ ส่วนคู่รองของรายการครับ
อากิรันธานีดาวรุ่งพุ่งแรงจากมาเลเซียช่วงหลังฟอร์มรูดครับแพ้มาสองไฟล์ติด
เจอกับทางยูชิโรอากิยามะ นักสู้วัย สี่สิบสาม ครับ จากญี่ปุ่น
ที่ประเดิมไฟแรกในวันแชมเป็นชิปนะครับการต่อสู้ก็แลกกันสนุกนะครับ
พยายามจะหาจังหวะทุ่มทางอากิยามะลงแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะครับ
วิชายูโดของนักสู้ญี่ปุ่นแข็งแกร่งครับก็ต้องมายืนสู้ครับ
วงนอกอากิรันธานีก็ทำได้ดีแต่ว่าก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่
สุดท้ายครบสามยกอากิรันธานิชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันครับ
ส่วน ONE Super Series คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับจางเฉิงหลงนักสู้เจ้าถิ่นครับ
ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังต่อยครับ
หลับกลางอากาศครับยุติการชกจางเฉิงหลงชนะ
ตั้งแต่ยกแรกครับ ยังมีนักมวยไทยหนึ่งคนครับ
ชุดนักรบสปาตัน จากเรื่อง สามร้อย ครับ
นี่ครั้งแรกในวันแชมเป็นชิปนะครับสร้างจุดขายได้เลย
แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาเพราะว่า เดินบุกอย่างเดียวครับเราไม่สนนะครับ
โดนเตะจนขาเจ็บก็ยังกัดฟันสู้นะครับ
หลังๆนี่โดนกระโดดศอกใส่ด้วยเลือดไหลออกมานี่ยังโอ้ยังบอกให้คู่ชกลุกขึ้นมาต่อครับ
สุดท้ายแล้วเอาชนะเรียมฮาริสันนะครับ
ด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันครับประเดิมสวยงามครับสำหรับรถรถเหล็กนะครับ